ในช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยเนี่ย

หลายคนก็ติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงหัวค่ำพอดีในสหรัฐอเมริกา

เขาบอกว่าการรอชมของ

ลินตันกับทรัมป์เนี่ยจะฟาดมวยกันมันขนาดไหน

สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา

ผู้ดำเนินรายการในดีเบตครั้งแรกนะครับ

โดยในหัวข้อที่มีการดีเบตในว่ารอบนี้

สร้างความรุ่งเรืองความมั่นคงของประเทศ
ซึ่งสำรวจความเห็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง

ฮิลลารีคลินตันชนะในดีเบตรอบนี้

บอกว่าโดนัลด์ทรัมป์ทำได้ดีกว่านะครับ

ขณะที่บทบรรณาธิการของสื่อสหรัฐ
ระบุว่าการดีเบต เก้าสิบ นาทีนั้น

ได้รับการยอมรับในฐานะ
ผู้เสนอชิงตำแหน่งประธานาธิบดี

แล้วก็เตรียมตัวมาดีกว่า

ฮิลลารีคลินตันเป็นผู้ชนะในการดีเบตครั้งนี้

เรียกร้องให้ฝึกอบรมต่อต้านอคติ

ขณะที่การดีเบตในครั้งนี้ดูเหมือนว่า

เพราะว่าจะมองเรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างจะสวิงรุนแรงนะครับ

ฮิลลารีคลินตันเนี่ยสามารถเอาชนะโดนัลด์ทรัมป์ได้ทุกยกในการดีเบต
การดีเบตในรอบนี้วันนี้อาจทำให้ทรัมป์เนี่ย
พบว่าการเมืองเป็นเรื่องยากกว่าที่คิดเอาไว้
ทรัมป์ล้มเหลวในการตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของฮิลลารี
ประเด็นการใช้อีเมลส่วนตัวระหว่างเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
ซึ่งฮิลลารีก็ตอบแบบยอมรับนะครับ เธอผิดพลาด
แล้วเธอก็จะไม่แก้ตัวด้วยเธอมีความรับผิดชอบพอกับสิ่งที่เกิดขึ้น
การดีเบตรอบแรกครับคุณผู้ชมใช้เวลา เก้าสิบ นาที
โดยผู้สมัครดีเบตทั้งในประเด็นเศรษฐกิจ
เรื่องการจ้างงานการก่อการร้ายประเด็นเชื้อชาติ
ขณะเดียวกันการดีเบตนั้นก็วกมาถึงประเด็นบุคลิกภาพส่วนตัว
ผู้บัญชาการกองกำลังทหาร ซึ่งมาพร้อมกับตำแหน่งประธานาธิบดี จากทัศนคติที่ไม่สนใจว่าประเทศใดจะมีอาวุธนิวเคลียร์
เอาไว้ในครอบครอง รวมถึงโจมตีทัศนคติของทรัมป์ต่อผู้หญิง
แล้วก็การมองว่าผู้หญิงไม่สมควรรับค่าจ้างเท่าเทียมกับผู้ชาย
ขณะที่ทรัมป์นะครับก็โจมตีประเด็นการใช้อีเมลส่วนตัวของฮิลลารี
ระหว่างเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ พร้อมกับบอกด้วยว่าหากนางฮิลลารีเนี่ย
ยอมจะเปิดเผยข้อมูลอีเมล สามหมื่น ฉบับ ตัวเขาเองก็จะยอมเปิดเผยข้อมูล
การเสียภาษีย้อนหลังเช่นเดียวกัน ซึ่งฮิลลารีก็ยอมรับว่านั่นคือความผิดพลาด
ของเธอเอง แล้วก็พร้อมรับผิดชอบกับผลที่เกิดขึ้น คุณผู้ชมครับ ทั้ง
ฮิลลารีและก็ทรัมป์เนี่ยยืนยันนะครับว่าพร้อมสนับสนุนซึ่งกันและกันหากผล
เลือกตั้งวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะก็ตามแต่ก็พร้อม